เฮ้ย

ครับผมผมเห็นก็มาปุ๊บตีกันตรงนี้แล้ว
ก็ตามข่าวตามคลิปนะครับ
มันมันบอกไม่ถูกอะ
รู้ว่าเขาตีเปล่านะ คนเจ็บเจ็บเยอะไหม
น่าจะเยอะอยู่อะ แล้วแล้วหลังจากที่พอพวกนั้นมันไปแล้วพี่เขาก็นอนนิ่งอยู่กับพื้น อ่าแล้วแล้วเขา อ่า

รู้สึกตัวไหมครับ ไม่รู้แล้วครับ

ครูครูครูโทรหาครู ครูโทรหารถพยาบาล โทรหารถพยาบาล พี่โทรดิ ครูโทรดิ

พอแล้วมันเจ็บมันถือไม้อยู่เลยอะ
บอกคนในงานนะ โหหนึ่งหกหกเก้าก่อนเลย
อย่าอย่าเจอโอโต้ตอบ
ไอ้เหี้ยกระทืบหัว สลบแล้วไม่ไหวแล้ว

ฟังว่าที่เหี้ยประทุษภวร์ด้วย

อันนี้คือพวกทำไมพวกมาช้าจังอะ ก็เดินสวนพวกมึงไปกัน เออ
แล้วพวกมึงมาทำไมมาช้าจังอะ อืมไม่ใช่เอ ฮะ